ท้ายที่สุดเขาไม่ได้มีอาวุธเข้าไปนะ

สิ่งที่เหน็บไว้ตรงเอวเนี่ย
ก็คือแค่กระสอบหรือว่าถุงปุ๋ย
ในการที่ให้พนักงานในการส่งเงินให้
นี่ครับเป็นเหตุการณ์ที่ตอนเขาบุกเข้ามาในธนาคารนะครับ
ขู่รอปภก่อนบอกเปิดประตูเปิดประตูนะฮะรป

ปรากฏเขาเหมือนจะชักอะไรออกมาจากเอวเนี่ย
รอปภก็ตกใจฮะต้องกันไว้แบบนี้
ส่วนเมื่อโจรร้ายเข้าไปในธนาคารแล้วนะครับ
ก็ตะโกนบอกนี่คือการปล้นทุกคนอยู่นิ่งนะครับ
ปรากฏว่าขณะที่ข้างในมีการปล้นกันอยู่นะครับ

แล้วก็ยื่นกระสอบให้กับพนักงานของธนาคาร
ในการให้เอาเงินใส่เข้าไว้ในกระสอบ
คนร้ายได้เงินประมาณสองแสนบาท
ในขณะที่ลูกค้าในธนาคารนะครับ
ก็ต่างตกอกตกใจวิ่งหนีออกจากธนาคารนะฮะ
แล้วรอปภของธนาคารนี้คุณ

เหล็กตรงนี้เป็นด้ามที่ไว้อะไรนะคุณ
ไว้ตั้งไอ้เจลแอลกอฮอล์เนี่ยขัดไว้ข้างนอกเลยปรากฏ
และคนร้ายก็วิ่งหนีไป
จากนั้นไปขึ้นรถจักรยานยนต์ขับหลบหนีนะฮะ

ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาหินกอง
อำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรีนะครับ
คนร้ายได้เงินใส่ในกระสอบปุ๋ยไปประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท
ใช้เวลาก่อเหตุทั้งหมดประมาณสองนาที
หลังเกิดเหตุถือว่าเป็นข่าวใหญ่ในสระบุรีเลยนะฮะ
ทำให้ผู้การจังหวัดนะครับผู้บังคับการตำรวจภูทร
จังหวัดสระบุรี ลงพื้นที่ในการที่จะ
บัญชาการเพื่อการจับกลุ่มคนร้ายรายนี้
ร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวน

แล้วก็ตำรวจของสพหนองแคร์กว่า ห้าสิบ นายนะครับ
ลงพื้นที่ในการตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
แล้วก็มีการกระจายกำลังอย่างกระชั้นชิดและแกะ
รอยกล้องวงจรปิดริมถนนผลโยธิน
และถนนสุวรรณสอนเพื่อเร่งติดตามคนร้ายนะครับ
ซึ่งคนร้าย ได้เงินสองแสนกว่าบาท
ส่วนมีการตรวจสอบอย่างแน่ชัด
ตำรวจเปิดเผยออกมาเลยบอกว่าไม่พบว่าคนร้าย
มีอาวุธคุณเป็นโจรมือเปล่านะครับ
แต่ไอ้ที่เหน็บเอวไว้ม้วนเอาไว้

ในการที่จะเอามาให้พนักงานธนาคารใส่เงินให้นะครับ
ขณะที่หัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจของธนาคาร

เห็นคนร้ายเข้ามาตะโกนให้ส่งเงินมาให้หมดนะฮะ
แล้วก็ทำทีทำท่าเหมือนจะชักอาวุธปืน

คนร้ายสวมหมวกไอ้โม่งแล้วก็สวมหมวกกันน็อกสีขาว

ทีนี้คนในธนาคารต่างก็กลัวฮะ
พนักงานก็ต้องหยิบเงินไปให้
คุณผู้ชมฮะตำรวจ ตั้งรางวัลนำจับคนร้ายรายนี้นะ

เพราะอยากให้ประชาชนช่วยกันแจ้งเบาะแส
ช่วยกันแจ้งเบาะแสกันเข้ามานะฮะ
จะได้รีบจับกลุ่มตัวคนร้ายรายนี้นะครับ
แล้วก็ทางด้านของผู้การตำรวจภูทรจังหวัดสระบุรี
บอกว่าคนร้ายมีความชำนาญในเรื่องของพื้นที่
แต่ไม่น่าจะใช่โจรมืออาชีพ
ในการปล้นหรือการจี้หรือชิงเงินในธนาคาร
แล้วก็คนร้ายไม่มีอาวุธปืน
คุณผู้ชมให้เหตุการณ์นี้ล่าสุดนะครับ
เมื่อช่วงเช้าประมาณสักตีห้านะฮะ
ตำรวจของสพนแคร์ได้รับรายงานจากแหล่งข่าว
แหล่งข่าวว่าคนร้ายรายนี้หลบหนี
หลบหนีแล้วก็ไปซ่อนตัวอยู่ที่บ้าน
ในพื้นที่หมู่หกที่ตำบลโคกแย้อำเภอหนองแคร์
จังหวัดสระบุรีเป็นบ้านชั้นเดียว
กำลังชุดจับกลุ่มเนี่ยนะฮะไปจับกลุ่มตัวคนร้ายรายนี้ได้แล้วนะครับชื่อว่านายเปิ้มคุณ
นายเปิ้มหลบซ่อนตัวอยู่ภายในบ้านพักตรงนี้จริงๆ
ก็ไปพบรถจักรยานยนต์คันก่อเหตุแล้วฮะ
เงินสดจำนวนหนึ่งพบตัวของผู้ก่อเหตุ
คุมตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมนะครับ
ทั้งนี้ตำรวจได้รวบรวมหลักฐานยื่นต่อสาร
เพื่ออนุมัติหมายจับทันทีต่อไปด้วยนะฮะ
ก็ขอบคุณประชาชนในการที่แจ้งเบาะแสเข้ามานะคุณนะ
เขาบอกว่ามีทั้งผู้แจ้งเบาะแสและตำรวจ
สามารถที่จะตามภาพจากกล้องวงจรปิดได้ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ ส่วนเรื่องของการสอบสวนเนี่ย
เดี๋ยวต้องนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบต่อไปด้วยนะฮะ